ราม่าคดีความนางงามขวัญใจมหาชนน้องอิงฟ้าวราหาร
มิสแกรนด์ไทยแลนด์นะ
ไม่จบไม่สิ้นคุณผู้ชมค่ะ
เมื่อวานนี้ทางด้านบอสนวัฒน์และทนายสาคอนตั้งโต๊ะแถลง
จำได้ไหมมันมีข่าวมาว่าทางอดีตค่ายเก่าน้องเนี่ย
มีการฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายใดก็แล้วแต่ หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท
เอาจากไหนไปให้คุณนะคะ
พร้อมกับโชว์เอกสารที่ได้ไปยื่นเพื่อต่อสู้คดี

แล้วก็ยืนยันว่ามูลค่าที่คู่กรณีฟ้องตั้งแต่วันที่ สิบสาม มิถุนายน

ตายดิฉันพูดผิดอีกแล้วคุณพี่ทานโทษ

หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้าล้าน อย่างนี้จะบอกว่าพูด เออนะหนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้า เออ ยังคุณขาดไปอีกห้าแสนบาท

คืออย่างนี้อนาคตจะมากกว่านี้เพราะอะไรเขาคิดค่าเสียหายเพิ่มวันละหนึ่งล้านไปเรื่อย
โอ้โห ขนาด นั้น สะดุ้งนะเนี่ย เฮ้ย แม่ จ๋า แม่จ๋าทำไงนะคะ ทั้งนี้ ทั้งนั้นค่ะคู่กรณีที่ฟ้องน้องอิงฟ้านี่นะ
เขายืนยันว่าฟ้องทางอิงฟ้าคนเดียวไม่เกี่ยวกับองค์กรมิสแกรนดเวทีไม่เกี่ยวนะ
ซึ่งทางนี้ค่ะทางด้านทนายก็ชี้แจงโดยสรุปว่าจากการดูเอกสารทั้งหมดแล้ว
สัญญาดังกล่าวเนี่ยมันไม่เป็นธรรมนะแล้วก็เรียกค่าเสียหายไอ้พันสองร้อยกว่าล้านเนี่ย
มันเกินจริงไปหน่อยโดยทั้งสองฝ่ายค่ะเดี๋ยวจะมีการนัดไต่สวน
เจอกันครั้งแรก ยี่สิบหก ตุลาคมนี้ก็ให้เวลาน้องหน่อย
หลังจากน้องประกวดมิสแกรนดอินเตอร์จบหนึ่งวันน้องจะเดินทางไปประกวด
เป็นตัวแทนประเทศไทยที่ประเทศอินโดนีเซียนะคุณผู้ชม
ซึ่งทางพี่นวัดเองยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่ไกลเกลี่ยนะ
แล้วมูลค่าในการจ่ายค่าเสียหายไอ้ที่เรียกมา๑๒๐๐กว่าล้านเนี่ย
พี่นวัดจ่ายเขาไหมจ่ายไหวหรือเปล่าพี่นวัดบอกจ่ายได้
จ่ายอะไรดีศูนย์บาท เห็นทุกคนสู้แบบนี้ เฮ้ย ก็ไม่จ่ายดีไง
อิงฟ้าบอกว่าโอ้โหถ้าครอบครัวหนูครอบครัวมิดแกนสู้ให้กับหนูแบบนี้
ฟ้าก็พร้อมยิ้มสู้เหมือนกันแล้วก็ยืนยันด้วยนะคะ
ที่คู่กรณีชี้แจงในเพจมีบางอย่างไม่เป็นความจริงนะคะ
ทั้งในเรื่องส่งเรียนจนจบแล้วก็ค่าใช้จ่ายเรื่องการทำศัลยกรรมต่าง
ไปฟังความจริงในส่วนของน้องอิงฟ้ากันหน่อยค่ะ
ในเรื่องของการเรียนอะไรอย่างนี้ค่ะที่ส่งเราเรียน
ที่แจ้งว่าส่งเราเรียนจนจบปริญญาตรีเริ่มเรียนใหม่ไม่ได้ไม่ได้ส่งเรียนจนจบนะคะ
แล้วก็ในเรื่องของพาร์ทการค่าเสียหายในการทำศัลยกรรมต่าง
ซึ่งก็จะมีรายละเอียดที่มันไม่ได้ตรงตามที่เขาแบบแจ้ง
แต่อันนี้ก็ต้องขอไปแจ้งในชั้นศาลอีกทีหนึ่ง
คือมันมันตอบไม่ได้นะครับว่าความจริงเท่าไหร่สำหรับผมเนี่ย
สูงสุดคือศูนย์บาท สูงที่สุดคือศูนย์บาทที่น้องจะจ่ายได้
แต่พี่ณวัฒน์ถ้ามีคนไกล่เกลี่ยเราเป็นที่ปรึกษาเราพร้อมไหมครับ

ชัดเจนนะกับคำตอบของพี่นวัดนะคุณผู้ชม
เรื่องนี้อีกยาวรอชมกันต่อไปแล้วกัน
ดราม่าผ่านไปแล้วนะคะขยับมาที่เรื่องชื่นใจกันหน่อยดีกว่า
เมื่อวานน้องอิงฟ้าไปเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่

ซึ่งแน่นอนว่าเรื่องนี้อิงฟ้าจะเล่นคู่กับใครล่ะ

อ๋อ พร้อมทัพนางงามจากเวทีมิสแกรนด์อีกเพียบค่ะ
แต่จะมีเวอร์ชันอิงฟ้าเวอร์ชันเป็นแบบเสียเบิ้มหรือเปล่า

แมนคุยกันเนี่ยไปฟังน้องอิงฟ้าหน่อยค่ะ
เป็นซีรีส์เรื่องแรกในชีวิตเราเลยแล้วก็ของน้องด้วย
จริงก็ไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่ชาลอทอย่างเดียว
น้องในท็อปสิบมิสแกรนด์ที่จะมาเป็นนักแสดงด้วย
ว่ามันเป็นเป็นซีรีส์ที่ออกแนว ไม่ได้ไม่ได้จะเชิงจิ้นอย่างเดียวอะไร
มันก็จะเป็นเรื่องของแบบอุ๊ยไปพูดดีกว่า

แต่ว่าเนื้อหาก็น่ารักเราดูแล้วเราก็จักรจี้เนาะ

เบิ้มเนี่ยหลายคนเรียกเป็นเพราะว่าเป็นอีกพาร์ทหนึ่ง
เวลาน้องอิงฟ้าแบบสายตามองน้องชาลอทแบบกล้าวใจ
หลายคนก็จะบอกอุ๊ยทวีคูณความแมนขึ้นไป
จะไม่เป็นน้องอิงฟ้าจะให้ลุคนี้เป็นเสียเบิ้มนะคะ

น่ารักนะคืออิงฟ้าเขามีความเซ็กแอปเพียวสูงมากเลยเนาะ

ดูสายตาเขาสิเนี่ยเวลามองชาลอทนะผู้หญิง
ก็ชอบผู้ชายก็ชอบ
มันดีไปหมดเลยเนาะอันนี้ถือว่าเป็นปีทองของเธอจริงนะคะ
เออถ้ายังไงก็ติดตามผลงานต่อไปกันก็แล้วกันเนาะ